กองปราบรามที่ตอนนี้รับผิดชอบทำคดีหวยสามสิบล้าน
กาญจนบุรีว่าเป็นของครูปรีชาหรือว่าหมวดจรูนกันแน่
เมื่อวานลงพื้นที่กาญจนบุรีเรียกพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ

มาไล่เรียงดูกันก่อนนะว่ามีใครกันบ้างนะครับ
ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะครับทั้งวันทั้งคืนสอบมาราทอนนะครับ
มีรายงานว่าพยานที่ถูกมาเรียกมาสอบปากคำมีทั้งสิ้นแปดคนด้วยกันนะครับ
คนนี้เป็นตำรวจห้านายนะครับในจำนวนนี้เป็นพนักงานสอบสวน
ของสพเมืองกาญจนบุรีซึ่งรับคดีมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยนะครับสี่นาย
มียศพันตำรวจโทหนึ่งนายพันตำรวจรีหนึ่งนายร้อยตำรวจเอกหนึ่งนายและดาบตำรวจหนึ่งนาย
ขณะที่อีกหนึ่งนายเป็นตำรวจยศพลตำรวจรีนะครับก็คือพลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีที่มีข่าวตั้งแต่แรกว่าเรียกหมวดจรูนไปที่บ้านพัก
ค่ะเหมือนเป็นคนเจรจากลายเกลี่ยแบ่งกันไหมคนละครึ่ง
คือนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบินและนางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
และอีกคนนึงเป็นชายชื่อนายแผนนะครับ
ทั้งสามคนนี้เป็นพยานในฝ่ายของครูปรีชานะครับ
ตลอดเวลาของการสอบปากคำที่ล่วงเลยไปนานหลายชั่วโมงนะครับ
เจ๊บ้าบินและเจ๊พัดมีรายงานว่ายังคงให้การตามเดิมนะครับ
ส่วนพนักงานสอบสวนสี่นายให้การถึงกรณีที่เชื่อว่าลอตเตอรี่ดังกล่าวเป็นของครูปรีชา
สืบเนื่องมาจากการเข้าให้ปากคำครั้งแรกที่ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
อดีตตำรวจเกษียณที่กาญจนบุรีไม่สามารถระบุข้อมูลใดเกี่ยวกับที่มาของลอตเตอรี่ได้
จึงเป็นมูลเหตุให้เชื่อได้ว่าเจ้าของที่แท้จริงน่าจะเป็นครูปรีชาไคร่ครวน
ขณะที่คำให้การของพลตำรวจรีสุทธิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ให้การว่าไม่รู้รายละเอียดเบื้องต้นไม่รู้รายละเอียดเบื้องลึกของคดีนี้มากนัก
เนื่องจากได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนท้องที่เป็นผู้ดำเนินการในช่วงแรก
ส่วนในแผนนะครับเป็นพยานคนเดียวที่ให้ปากคำต่างจากเดิมคุณเขียนมาสอน
โดยครั้งแรกที่เคยให้การกับเจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นคนเห็นร้อยตำรวจโทจรูลเก็บลอตเตอรี่ขึ้นมาจากพื้น
แต่การสอบปากคำเมื่อวานนี้นะในแผน ได้กลับคำให้การบอกว่าได้ยินเสียงแว่วว่ามีคนทำลอตเตอรี่หล่น แล้วก็หันไปดู
แล้วก็พบชายลักษณะคล้ายหมวดจรูนกำลังก้มเก็บลอตเตอรี่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หมวดจรูนหรือไม่
ซึ่งตลอดระยะเวลาการสอบปากคำนะครับผู้สื่อข่าวพบว่าเจ๊พัด จะเดินออกมาเข้าห้องน้ำอยู่หลายครั้ง
แต่ก็มีตำรวจหญิงติดตามมาด้วยตลอด เดินตามประกบตลอดเลยนะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่า
ตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบสำนวนพยานหลักฐานที่ได้มา
ส่วนการสอบปากคำพยานทั้งหมดพบว่าค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก

สำหรับกรณีที่ต้องเชิญตำรวจในพื้นที่มาสอบปากคำด้วย
เพราะต้องการรู้ที่ไปที่มาและขั้นตอนการดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้
ตั้งแต่เริ่มแจ้งความจนไปถึงขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน
เพื่อดูว่าขั้นตอนใดบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่บ้าง
หากพบว่าผิดพลาดจริงก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
จะไม่มีการปกป้องแม้จะเป็นตำรวจด้วยกันเอง
ซักถามนะเรื่องเริ่มต้นอย่างไรใครทำอะไรบ้างนะเกี่ยวกับการรับแจ้งต่างๆเนี่ยนะก็ก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างบ้างพอสมควรพยายามไล่เรียงอยู่ว่าใครเป็นคนรับแจ้งนะแล้วจากรับแจ้งแล้วไปทำอะไร แล้วมีขั้นตอนต่อไปอย่างไรเนี่ยเรากำลังไล่หมดทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวดูใคร ทำอะไรหน้าที่บกพร่องตรงไหนอย่างไรต้องดูหมด
ผิดกฎหมายไหมหรือผิดระเบียบวินัย ประมาทเลินเล่อไหมอะไรต่าง
เดี๋ยวดูหมดนะครับจะ ว่าตามข้อเท็จจริง

ตำรวจไม่ดีก็ไม่เลี้ยงไว้เหมือนกันนะ
ส่วนการสอบปากคำเจ๊บ้าบินพยานสำคัญของฝั่งครูปรีชา
นะครับ พลตำรวจโทษธิติราชยืนยันว่าเจ๊บ้าบินยังให้การเหมือนเดิมนะ
ที่ตำรวจได้แสดงข้อมูลที่ขัดแย้งเกี่ยวกับคำให้การ
กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ให้เจ๊บ้าบินดูแล้ว
แต่เจ๊บ้าบินก็ยังยืนยันให้การเหมือนเดิม
ขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้ครูปรีชาซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
แต่ถือว่าตำรวจให้โอกาสแล้วและให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายแล้ว
หากผลสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเจ๊บ้าบินก็ต้องยอมรับสภาพจากการกระทำ
ซึ่งคาดว่าเจ๊บ้าบินคงลำบากใจหลายเรื่อง
เพราะทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากเรื่องของความเชื่อ
ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าถือว่าได้ให้โอกาสแล้วนะครับเราบอกเขาไปแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรับสภาพนะนะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็เป็นคนทำมาหากินก็น่าเห็นใจนะครับ มีประเด็นอะไรที่ซักถามเจ๊บ้าบิ่นวันนี้ ก็เขาให้การอะไรไว้ก็เราก็มาดูนะครับ
อะไรที่มันขัดแย้งข้อที่จริงที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ชี้แจงเขาทราบ
เขาก็ทราบแต่เขาก็ยังยืนยันในสิ่งที่เขาให้การนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องเป็นความสมัครใจของเขาก็บังคับกันไม่ได้นะ
ก็ถือว่าได้ให้โอกาสแล้วนะทั้งหมดเริ่มต้นจากความเชื่อนะ
เหมือนเรามีญาติพี่น้องใครพูดอะไรเราก็เชื่อตามคนที่เราเชื่อ
ถึงได้ ฆ่ากันด้วยเหตุว่าชื่อ ภาษาเดียวกัน
คนที่เขารู้จักเขาเชื่อเมื่อพูดอะไรเขาก็เชื่อตามนั้น
ลักษณะเป็นอย่างนี้แต่เราก็ไม่อยากไปเอาคนติดคุกมันง่าย
คนออกจากคุกมันยากมากกว่าพยายามทำอะไรไม่รอบครอบ
คือท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็บอกว่าคงต้องขอเวลาทำคดีอย่างรอบครอบอีกหน่อยนะฮะ
จะออกหมายจับใครเพิ่มเติมยังไงก็เป็นขั้นตอนต่อไป
แต่ว่าเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคดีนี้
ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ได้บทสรุปไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้